ทำงานไม่ขาดตกไม่บกพร่อง
ทำงานดีเลย ค่ะ
มันก็มีไม่ปกติบ้างเหมือนกัน

พี่วิทย์เออพี่วิทย์มาเงียบ โอ้ยพี่วิทย์นี่วะเฮ้ย พี่วิทย์นี่วะ ใช่ใช่ อ๋อ เอ้ยโอ้โห ลุกลุก ผู้กองใส่ผู้กองใส่ไว้ก่อน เงียบเงียบพี่วิทย์มาเงียบ

ตำรวจสอนอเทียนทะเลเมาดอม

ตำรวจสนเทียนทะเลครับเข้าระงับเหตุ

แขวงสแหมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร
คนนี้ที่จับมัดกันอยู่เมื่อกี้คือบุญมา
บุญมาเปียมาลัยอายุห้าสิบสามปีเป็นสับปะเลอของวัดแห่งหนึ่ง
เมาคลุมคลั่งโอ้โหไม่ได้โวยวายอย่างเดียว
โอ้ย กระจก หน้า โอ้ยนี่นี่เนี่ยครับฝีมือพี่เขา
คือเขาเอาแท่งปูนครับเดินไล่
ไล่อะไรอะไล่ทำร้ายชาวบ้านนะครับที่ขับรถไปมาบนถนนเนี่ย

กระจกแตกครับนี่ครับไอ้แท่งปูนนี่ส่วนหนึ่ง
ตำรวจใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมงเข้าไปจับตัว
ไว้ได้เหตุเกิดบ่ายสองโมงครึ่งเมื่อวานนี้

เฮ้ย เบิร์ต นักข่าว ปกติบุญมาเนี่ยโอ้โหทำหน้าที่สัปเหร่อไม่มีขาดตกบก พี่วิทย์ไง เงียบเงียบพี่วิทย์เออพี่
พร่องอะไรเลยนะแต่ถ้าวันไหนฮะยังไงนะ
ก่อนหน้านี้เคยมีประวัติทำลายข้าวของด้วยนะ

ช่วงหนึ่งถึงสองวันที่ผ่านมาทางวัดไม่มีงานศพ
ว่างอะพี่บุญมาว่าง
ว่างก็กึ๊บกึ๊บกึ๊บกึ๊บอะเนี่ยกึ๊บกึ๊บกึ๊บกึ๊บเหล้าขาวเข้าไปขาดสติเลยครับคุณผู้ชม
ตำรวจแจ้งข้อหานะครับเมาสุราแล้วทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ
แล้วก็จะเรียกร้องเรียกร้องค่าเสียหายให้กับรถที่ตี้กันเมื่อกี้ด้วย
กระจกบานนั้นเท่าไหร่เนี่ยฮะ